ผมว่านะ สามจังหวัดเป็นที่แหล่งหากิน

นั่นแหละ ที่ไม่ใช่คนในพื้น

มันได้กลุ่มคนกลุ่มไหนที่ได้ผลประโยชน์
กับ เหตุการณ์สามจังหวัดแค่นั้น

แล้วรู้สึกว่ามุมมองของแกเนี่ยครับ
มันเหมือนเป็นสายตาของคนในพื้นที่ที่มอง

ใช้ทุกจังหวะของการทำงาน
ค่ะ เก็บภาพแล้วก็ไวด้วยอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นมุมมองที่ที่เรารู้สึกว่า

คนก็รับรู้ได้ว่าเนี่ยมันคือของจริง

แต่เขาเขาไปมีปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านที่นั่นด้วยอะไรเงี้ย มาลายูริฟ
คำนี้มันคือคำที่เราคือตัวแทนหรือความต้องการของเราจริงๆ
ว่าเราอยากจะเป็นห้องรับแขกของพื้นที่มาลายู

ใหญ่ขึ้นมาที่สามารถช่วยทำให้เมืองมันดูแบบมีสีสันได้มากขึ้นค่ะ
คือเราเบื่อเรื่องความรุนแรงพูดง่ายๆนะครับผม
คือแบบเราเราจะได้ยินแต่เสียงเรื่องแบบที่นี่มันมีแต่ความรุนแรง
แต่เราเรากลับรู้สึกว่าจริง ๆ เรื่องความรุนแรงมันเป็นแค่ ส่วนน้อยมากกว่า
ส่วนมากมันคือเรื่องของเราเห็นศิลปินเราเห็นคนทำงานกับชุมชน
เราเห็น คนทำงานสร้างสรรค์ในพื้นที่เยอะมาก
เรากลับรู้สึกว่าตรงนี้มันคือสิ่งที่เราอยากจะสะท้อนกับคนภายนอกมากกว่า
แบบปารีเขาก็เป็นคนที่ดึงทรัพยากรรอบๆตัวเขาระหว่างการทำงานเนี่ย
มาถ่ายทอดในมุมมองของภาพถ่ายได้ได้ดีมากๆ

พี่แบบอยู่ในจังหวะที่มันมันสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เข้ากับชาวบ้านคนที่เขาให้บริการตลอดทางเนี่ย
คือทุกคนที่ที่เขาไปส่งของค่ะ
คือก็จะแบบเหมือนรู้สึกรักแกรู้สึกสนิท
รู้สึกว่านอกเหนือจากการทำงานในหน้าที่แล้วเงี้ย
เขาเขาเหมือนได้ได้อะไรเพิ่มเติมจากการที่เขาชอบการถ่ายภาพด้วยอะไรเงี้ย

แล้วก็เดี๋ยวก็รอมันระเบิดอีก
แต่แต่งานแต่กิจกรรมที่เราทำเงี้ย
ได้เพื่อนได้มิตรภาพอื่นๆเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ

เราจะแบบ ปล่อยไปเหรอแบบ

ตอนนี้เรามีกำลังที่สามารถทำให้ให้เมืองอะมีเสียงอื่นๆแทนเสียงระเบิดได้
มันอาจจะไม่ได้ดังกว่าเสียงระเบิดเท่าไหร่
บางอย่างที่เขาเห็นเห็นด่านเห็นทหาร
มันมันเป็นแค่เปลือกมันเป็นแค่ ของที่มันมาจากข้างนอกที่เข้ามาชั่วคราวนะครับ

เราก็จะอยู่แบบเขาเรียกว่า
ใครจะเข้ามาทำอะไรเราก็ทำไม่ได้
ปกติเพราะถ้าวันอาทิตย์ผมจะปั่นจักรยานประมาณเจ็ดโมงครึ่ง

แล้วก็จะมาตามไอ้เนี่ย
เพื่อเอาเป็นเสบียงเวลาเราไป
เวลิฟกาแฟกาแฟในในสถานที่เราอยากไปวันนั้น
เมื่อก่อนคนพื้นที่ภายนอกเราอาจจะกลัวว่าเอ้ย

ผมก็มีโอกาสได้พาพี่ๆเขาไปปั่นจักรยาน
ก็คือกลุ่ม Spirit of Touring ปัตตานี
ซึ่งก็มีประมาณสิบหกคน
แกยังถามว่าเอ้ยปัตตานีบ้านเรายังปั่นกลางคืนได้ด้วยเหรอ

พยายามนำเสนอเรื่องเรื่องภาพถ่ายการปั่นจักรยาน

การที่เขาถูกปิดกั้นระหว่างคนพื้นถิ่น
กับคนพื้นที่ภายนอกเขายังมียังมีอะไรเป็นกำแพงที่กั้นอยู่ไง
เริ่มจัดกิจกรรมที่เอาความแบบความสร้างสรรค์เข้ามา
มันก็รู้สึกว่าคนก็ตอบรับให้ความสนใจ
แล้วก็นำเอาศิลปะเข้ามารวมด้วยอะไรเงี้ย
ก็จะเริ่มให้ความสนใจจากเด็กๆวัยรุ่นอะไรมากขึ้น
สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่ที่ลูกค้าต้องการ
มันคืออะไรก็เราอยากจะ present อะไร
ของบางอย่าง present แบบเดิมมันก็จะ เดิมๆใช่ไหมครับ
มันดีไหมมันอาจจะดีแหละแต่เรารู้สึกว่า
มันเล่าแบบด้านอื่นได้ไหมนะครับพูดภาษาอื่นได้ไหม
ที่มันแบบเออมันดูมันอาจจะดูแบบ ใหม่ขึ้นดูสดขึ้นดูดูแปลกขึ้นอะไรเงี้ย
เราได้รู้จักกับคนกลุ่มนี้
มันก็ทำให้ ผลงานของเราที่เราสื่อไปมันก็มันก็ แตกแยกแตกแขนงอีก

อาจจะเป็นเพราะการที่เราให้
คือให้ในแง่ไหนก็คือให้ในแง่ความสุขที่คุณได้เสพภาพ
โดยในแง่ในแง่การที่คุณคิดบวก
ซึ่งเราไม่ได้คิด ภาพถ่ายคือเราไม่ได้คิดในแง่ของ ความรู้สึกลบ
มันก็เลยทำให้เราได้บวกบวกบวกมากขึ้น
ตอนนี้เราก็อยู่ในอุโมงค์ป่ากงกลางบางปู
ก็คือ อุโมงค์ป่ารังปูก็คือเป็นแหล่งชุมชนท่องเที่ยว
เอาชาวบ้านที่ มีเรือมีอะไรก็มาบริการเพื่อเป็นรายได้ของชาวบ้านด้วย
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ ให้กับ เด็กกำพร้า คุณลงมาดิ
คุณลองมาสัมผัสคนพื้นที่จริงๆว่าเอออย่าอย่ามองในมุมร้ายๆฟังเรื่องร้ายๆ
แล้วก็มาพูดว่าโดยคนไม่ไม่ไม่ได้มาสัมผัสเองอะไรอย่างนี้มากกว่า
ลองเข้าข้ามความกลัวหน่อยเลย ผมอยากให้ก้าวข้าม
คำว่ากลัวกำแพงตอนนี้คือสามจังหวัด
เหมือนกำแพงที่เขากั้นระหว่าง ความความรู้สึกอะ มาปัตตา
นียะลานราธิวาสจะถูกยิงมาปั๊บจะถูกยิงตะวัน
ระเบิด ลองลองลองลองปลดตัวนี้ปลด

พระอาทิตย์ตกดินที่แหลมตาชียังสวย มัสยิดกลางที่ สวยที่สุดในประเทศ ประเทศไทยอะ
มัสยิดตะวุ่นสีสวยงามของบ้านผมเอง ยังเป็นแหล่งที่ชุมชนเรียนรู้
อุโมงค์บางปู Amazing ที่สวยงาม เนี่ยมันมีอะไรอีกเยอะแยะ
รับพลาด